มีปัญหาคลาสสิกของสังคมไทยอีกแล้วนะฮะปัญหาเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านหลังหนึ่งเขาเลี้ยงไก่ก็มีสุ่มไก่อยู่หน้าบ้าน
มีขี้ไก่ด้วยมีเสียงไก่ด้วยหนุ่มคนนึงเนี่ยเขาเอาคลิปมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน
บอกวันนั้นเนี่ยเดินเข้าไปถามลุงข้างบ้านไอ้เรื่องขี้กงขี้ไก่เรื่องสุ่มไก่อะไรพวกนี้
กลายเป็นว่าไม่ทันตั้งตัวลุงแกถือมีดออกมาด้วย ถูกแทงแขนเข้าไปบาดเจ็บ โอ้
ไปแจ้งความคดีไม่คืบ แล้วตำรวจบอกแยกย้ายกันก่อน
กลับบ้านกันก่อน เขาก็บอกเอ้ากลับบ้านแล้วก็บ้านอยู่
มันก็ต้องอยู่ตรงเนี้ย แล้วจะให้ทำยังไงต่อ ก็ต้องเจอกันนะคะ
เอาไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยนะครับ เขาบอกมันจะไม่มีทางเข้าบ้านอยู่แล้ว
เพราะบ้านอะไรนี่มันก็ไปได้ เอาพี่บางทีเอาเอาซุปไก่มาไว้หน้าบ้านนี่มันใช่ไหมล่ะ ไก่อะอะไอ้นั่นเข้าใจ บ้านพี่ไงเข้าใจไหม ไม่มันก็ทางเข้าทางออกไหมอะ แต่ก็แต่บอลเป็นหน้าบ้านพี่ เออ มันก็หน้าบ้านผมเหมือนกันก่อนผมก็เห็นใจหน่อยมันผมอยู่สุดเลยโทรเลยมึงวางมีดเลยมึงโทรเลย มึงวางมีดดิมึงตัวตัววางมีดดิ มึงเอาตัวตัวกูได้ คลิปหนู
กูมาอยากตาย
นี่เป็นจังหวะที่
ถูกฟันเข้าแขนไปแล้วนะฮะ คือ เหมือนกับบ้านเขา

คือบ้านเขาที่เขาบอกก็ต้องผ่านหน้าบ้าน

สองฝ่ายนะครับทุกผู้ชมครับแต่อันนี้เป็นคลิปที่ทางฝั่งคนเจ็บ
เนี่ยเขาเอามาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคนเจ็บชื่อชาคริสนะครับ
อายุยี่สิบสองปีนะครับ บอกว่าเพื่อนบ้านที่มีปัญหากันเนี่ย
มีสุ่มไก่ขวางทางเข้าออกบ้านเคลียร์กันไม่ลงตัว
สุดท้ายเหตุบานปลายถูกแทงถูกฟันเข้าที่แขนซ้าย
บาดเจ็บไปเย็บมาห้าเข็ม หลังเกิดเหตุไปแจ้งตำรวจ
แต่จนถึงขณะนี้เนี่ยทำไมผู้ก่อเหตุก็ยังอยู่บ้าน
ยังไม่ถูกดำเนินคดีอะไรค่ะนี่แผลของเขานะฮะ
เลือดไหลเป็นทางนั่นนะฮะอ่านี่ครับ
แล้วผู้ก่อเหตุที่อยู่บ้านเนี่ยก็คือบ้านก็อยู่นั่นแหละ
อยู่ติดกันนั่นแหละ วันนี้คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปคุยกับ
ทั้งสองฝ่ายหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับชุมชนซอยโซดาเขตดุสิตกรุงเทพ
นี่ ชาคริสคนเจ็บ ต้องบอกพี่เนติชาวรถเข้าไม่ได้ นี่ฮะ
ต้องนั่งมอเตอร์ไซค์เข้าไปนะ เข้าไปสักห้าร้อยเมตรเนี่ย
เดี๋ยวถึงบ้านผม อ่าทีมข่าวของเราก็ไปด้วยนี่ฮะ ค่ะ
ระหว่างทางที่เข้าไปเนี่ยคือรถถ้าจะผ่านมันก็จะลำบากหน่อยไง
อ่าเขาเลยบอกเอามอเตอร์ไซค์ดีกว่าพี่เดี๋ยวมันสวนกันไม่ได้อ่า
ระหว่างทางจะมีราวตากผ้าติดอยู่ริมผนังนะฮะ ตรงซอยที่ไปถึงนะครับ
ซอยโซดาเขตดุสิตกรุงเทพ อันนี้จะต้องเปิดประตูเข้าไปอย่างนี้
อุ้ยนี่เจอเลยสุ่มไก่เห็นไหมแต่เขาบอกปกติมันจะละเกะละกะกว่านี้
หลังจากเป็นคลิปเป็นข่าวทางออนไลน์เนี่ยมันดูเป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้น
ชาคริสบอกแต่สุ่มไก่ยังอยู่นี่ไก่ยังอยู่ หน้าบ้านของชาคริสกับเพื่อนบ้าน
คู่กรณีอยู่ติดกันเลยนะครับเปิดประตูเข้ามาจะเจอเขาซอยเข้าไปข้างในแบบนี้นะฮะ
มีสุ่มไก่แบบนี้นะครับชาคริตบอกว่าเหตุการณ์ตามคลิปเนี่ยคือสามสิบมิถุนายน
มันเริ่มตั้งแต่เช้าก่อนในคลิปคือตอนค่ำนะ
ตอนเช้าวันนั้นสามสิบมิถุนายนนี่ ชาคริสบอกว่าผมเนี่ย
ไปทำงานพอออกจากบ้านจะไปทำงานขี้ไก่เต็มหน้าบ้านเลย
ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยบ่นเสียงดังลอย
เพื่อให้ลุงเพื่อนบ้านเจ้าของไก่ได้ยินนะ
พอตกเย็นกลับมาได้ยินเสียงเพื่อนบ้านคู่กรณี บ่นเสียงดังกลับมาเหมือนกัน
พร้อมกับเรียกตนเนี่ยไปถามบอกเมื่อเช้ามึงบ่นอะไร
ค่ะนี่ชาคริสบอกผมก็เดินไปคุยด้วย
แล้วก็มีปากเสียงกันเหมือนในคลิปซึ่งตอนนั้นไม่รู้ว่าลุงแกซ่อนมีดเอาไว้ด้วย
จังหวะที่แฟนสาวที่อยู่ด้วยเนี่ยเหมือนกับจะถูกประชิดตัวก็ยกแขนไปป้องกันแฟนสาว
ก็เลยถูกแทงเข้าที่แขน ส่วนปัญหาเรื่องขี้ไก่ไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้น
มันเป็นมาหลายปีแล้วนี่ทางเข้ามันจะแคบแบบนี้ไง
เห็นไหมนั่งมอเตอร์ไซค์แล้วต้องจอดแล้วก็เดินผ่านเข้ามา
คือเขาบอกว่าบางทีก็มีตากผ้าริมทางก็มีขี่รถเข้าออกก็ลำบาก
แต่ไม่เคยคุยกันอย่างจริงจังมีแต่บ่นดังเพื่อให้ได้ยิน

มาล่าสุดก็มีเรื่องก็คือสามสิบมิถุนายนนี่แหละ
ผมเข้ามาปุ๊บเจอขี้ไก่มันก็แบบว่าแล้วมันไม่มีทางหลบพี่
ทางมันแคบอยู่แล้วแล้วมันเป็นทางโค้ง
ซึ่งยังไงมันก็ต้องเหยียบแล้วมันก็ต้องเปื้อน
ผมก็บ่นบ่นบางทีก็บ่นให้เขาได้ยินเพื่อที่เขาจะได้ทำ
นุ่งผ้าขนหนูมาตัวเดียวซ่อนมีดผมไม่เห็น
เขาด่าด่าผมว่ามึงด่าไอ้กูเมื่อเช้าอะไรอย่างนี้
ผมก็เบี่ยงเอามือขวาเบี่ยงแฟนออกเพื่อที่จะเดินก้าวเข้าไปคุย
พอเบี่ยงไปปุ๊บเขาก็จิกมาอย่างนี้

แทงลงฟึบมาอย่างนี้ผมก็แขนรับ
ถ้ามันไม่ใช่แขนก็เนี่ยพี่ไม่คอก็หน้าก็อกอะ

อันนี้ชาคริสบอกผมใช้บ่นดังให้ได้ยิน

บ้านนี้โอ้โหติดกันเลยเนี่ยฮะ

วันนี้เราไม่เจอนะฮะบ้านปิดเงียบนะครับ
คุณลุงที่ถือมีดมาแล้วไปแทงแขนชาคริสเขา
นี่นะฮะแต่เจอคุณป้านะ
ป้าโบ้นะฮะภรรยาของคุณลุงนะครับ
ซึ่งตอนเกิดเหตุเนี่ยนี่ฮะ
ทีแรกแกก็นี่อยู่ในคลิปด้วยนะ

ตอนที่เรากำลังสัมภาษณ์ชาคริสอยู่ด้วยนะฮะ

ใส่เสื้อสีชมพูนะครับ

เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นยังไงป้า
เนติชาวบอกพอโทรไปถามเรื่องนี้

หัวเราะก่อนเลย แล้วถามกลับว่า
ที่ไปถึงที่หน้าบ้านมีขี้ไก่ไหม

ป้าบอกป้าไม่ได้ทำเลอะเทอะนะ
ปกติเนี่ยคือจะเอาไก่เนี่ยมาเช็ดตัวมาเช็ดน้ำ
ตากแดดช่วงแปดโมง
โมงก็เก็บเข้าบ้านแล้ว
ระหว่างเอาออกมาเนี่ยปูพรมตลอด
เพราะฉะนั้นยืนยันว่าพื้นหน้าบ้าน

ที่ชาคริสเนี่ยอ้างมาต่างนานา
โบ้บอกมันมีปัญหามานานแล้ว
อย่างคนอื่นเนี่ยเขาจะเข้าบ้านเนี่ย

เขาจอดรถปากทาง
แต่ชาคริสเนี่ยขี่รถเข้าบ้านตลอด
นี่เขาจะจอดรถไว้ปากทาง
แต่ชาคริสเนี่ยจะขี่เข้าไปถึงข้างในเลย
เบิ้ลเครื่องเสียงดังแล้วชอบบนชอบด่า
อย่างเช่นแบบโอ๊ยอะไรเนี่ยทางเข้าออกเลย

นี่ฮะป้าก็พยายามปล่อยผ่าน
วันเกิดเหตุ สามีป้าเลยเรียกชาคริสมาถาม
หลังจากเห็นบ่นเอาไว้ บอกมีปัญหาอะไรนักหนา
ทำไมไม่พูดกันดีจนกระทั่งมีปากเสียงกัน
เราก็ถามว่าเอาป้ามีปากเสียงกันก็เข้าใจ แล้วไอ้มีดที่ไปแทงเขาอะ ถือมีดออกมาเนี่ยป้า ค่ะ ค่ะ

แต่ไม่เป็นไรยืนยันว่าพร้อมรับผิดชอบทุกอย่าง

ใช่ไม่หนีไม่มีการหนีเราพร้อมที่จะรับผิดชอบค่าทำแผลค่าอะไรก็ตามแต่ว่าถ้าเรียก เรียกเกินเหตุผลถ้าเรียกแบบเอารวย
ทางคดีนะครับตำรวจสอนอดุสิตนะครับบอกว่าฝั่งคนที่ถูกแทงคือชาคริส
เขามาแจ้งความตอนนี้กำลังรอผลตรวจร่างกายใบรับรองแพทย์อยู่นั่นตอนที่
เดินผ่านไง ที่คุณเนติชาวกำลังสัมภาษณ์อยู่
พอไปหาป้าแกที่บ้านแกก็เลยไม่เจอก็เลยโทรไปถาม อ่านี่นะฮะ
เอาเป็นว่าตำรวจบอกว่าเดี๋ยวรอใบรับรองแพทย์จากฝั่งคนเจ็บนะครับ
แล้วจะเรียกผู้ก่อเหตุมารับทราบข้อกล่าวหาต่อไป ยืนยันว่าทำทุกอย่างตามขั้นตอน
จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย อ่า แต่ไม่รู้เรื่องสุ่มไก่เขาเคลียร์กันยังไงต่อนะ ค่ะ